ข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำนายความฝัน

ฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปว่าเป็นสะพ้ายนายก

เขาฝันคุณผู้ชมฝันแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่ฝันแล้วเราขนลุกสู้เลย

แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องเบลเนี่ยเธอโพสต์แล้วเล่าความฝันให้ฟังนะคะว่า

ฟ้อนไปเรื่อยแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วเนี่ยตามภาพตามภาพเนี่ยคุณผู้ชมลองจินตนาการตามนะคะ
แล้วก็มีพานกับตะก้าอะไรไม่รู้ค่ะ
มีดอกลีลาวดีกับสายสินเต็มไปหมดค่ะ
แล้วเขาก็ร้องเพลงแล้วก็มีคนเป่าแคน
ในฝันเขาร้องบทกรไปด้วยแล้วก็มองหน้าเรามันแปลว่าอะไรคะ
คือจะว่าหลอนก็หลอนเหมือนกันนะความฝัน
อันนี้เป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งก็มีชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันทำนายความฝันกันมากมายเลยล่ะค่ะ
โดยบางคนก็บอกว่าอย่าคิดมากนะคะ
แต่เพื่อความสบายใจก็ไปทำบุญปฏิบัติธรรม
แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะหน่อยก็ดีนะ
จากนี้นะคะยังมีบางคอมเมนต์เข้ามาทำนายความฝันเป็นตัวเลขด้วยนะคะ

บางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือจะเป็นสาม

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็ขอให้ฝันดีมีแต่เรื่องราวดีเข้ามาในชีวิตน้องเบลนะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งเบล
แต่เพราะว่าเป็นเบลคณิตถาค่ะ
ก็เป็นภรรยาของคุณก้องห้วยไร่ค่ะ

แล้วต้องบอกว่าเป็นประจำทุกครั้งค่ะ
เรียกว่าธรรมเนียมเลยก็ว่าได้นะคะ
พอโพสต์ภาพงานทำบุญแล้วก็ต้องโพสต์ภาพนี้เลย
ภาพขันน้ำมนต์นะคะ
เพราะไม่งั้นแฟนคลับก็จะต้องเข้ามาถามทันทีนะคะ
แล้วก็รอบนี้ภาพขันน้ำมนต์ก็ตามภาพหน้าจอเลยคุณผู้ชมนะคะ

ยกเว้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ทีมเดียวกับเราได้
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเห็นเลขเทียนคล้ายกันเลยค่ะ
เป็นห้าศูนย์เจ็ดบ้างแปดเก้าบ้างนะคะ

ถ้าใครเห็นนี่แสดงว่าก็ตาดีเหมือนกันนะ
เพราะเราเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยเป็นเลขอะไรวะเนี่ย

คุณผู้ชมค่ะไปต่อดีกว่านะคะ
เธอฉันคิดว่าเข้ามาในรัวบ้าน

นี่แหละก็ ให้พี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสอง คนดูมาให้โชคเออ
มาที่บ้านมาช่วยกันจับเจ้าตัวเงินตัวทองไป

คือมันตัวย้อยใหญ่ใหญ่มากจริง

ตายแล้ว

เออนะคะงานนี้บอกว่า

ลูลูก็จัดให้เลยค่ะเป็นการทิ้งท้าย
นี่บ้านเลขที่ก็คือหนึ่ง
หนึ่งห้าแปด เออนะคะ

เอามาฝากซื้อเผื่อใครจะหมานจะโชคดีนะจ๊ะ
ไปต่อกันดีกว่าค่ะกับพี่น้องสายบุญสุดปังคู่นี้กันบ้าง
สำหรับแม่ฮายอภพรแล้วก็พี่ก้าวอำพรแหวนเพชร
ควงน้องมอสเพชรสุพรรณค่ะ
แล้วก็สินแสเป็นหนึ่งไปเติมบุญกันสักหน่อย
ด้วยการห่มผ้าพระธาตุที่วัดพระธาตุวรวิหาร
ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวราชบุรี
มาแล้วหลายพันปีอันนี้พี่ฮายเขาเล่าให้ฟัง
จะบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แม่ฮายแล้วก็ทีมงานสายบุญเขาไปห่มผ้านะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายที่ที่ไปทำมาแล้วเหมือนกัน
ล่าสุดก็นี่เลยตามภาพที่เห็นเลยคุณ ผู้ชม ที่จังหวัดราชบุรีจ้ะค่ะ อืม
บรรยากาศคุณผู้ชมนะมันมีความครึ้มแบบว่า ขลัง ขลัง เอ ครึ้มอก ครึ้มใจขลัง ขลัง
นี่คุณผู้ชมก่อนที่จะทำการเขียนชื่อลงไปบนผ้าคุณผู้ชมดูนะ
แม่ฮายเนี่ยเขามีเลขเด็ดมาฝากแฟนด้วย
ซึ่งเป็นเลขที่แม่ฮายเอ่ยปากว่าอุ๊ยฉันชอบเลขนี้
เพราะเป็นเลขที่ตรงกับตัวเองก็คือ สี่ห้า กับหก สี่สิบห้านิ้ว
แล้วก็สามแปดเออเอาสิมาทุกเลขเลยจ้ะ
Serial number ของผ้าอะไรว่าก็ไปเนอะ
เราแค่บอกขนาดผ้าซื้อเด้อ ให้ข้อมูล เออ
จากนั้นก็ให้ทีมงานค่ะนำผ้าขึ้นไปห่มที่พระธาตุนะคุณผู้ชม
สำหรับการห่มผ้าพระธาตุนะคะความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกัน
ฮายบอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่ห่มผ้า
รู้สึกได้รับความรักความเมตตา

อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันนะคะอายกขึ้นมือขึ้นมา สาธุ
มีปิดท้ายอีกนะคะ แฟนๆคงเซอร์ไพรส์ว่าหมดแล้วมีปิดท้ายอีกเหรอ
ไม่หมดนะคะปิดท้ายด้วยอาจารย์เรเชิญยิ้มตามภาพเลยค่ะ
จูงมือแฟนเด็กน้องใบตองค่ะเดินสาย
ทำบุญที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนำน้ำดื่มหนึ่งร้อยห้าสิบแพ็คมา
ถวายแล้วก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะไหว้ขอพรแบบกระซิบข้างหูพ่อ
ขุนช้างค่ะต้องกระซิบค่ะแล้วก็ล้วงหายนำโชคค่ะ
เลขมงคลที่ได้มานะคะก็คือแปดเก้าศูนย์หน้านะคะ
นอกจากนี้นะคะยังมีเซียมซียักษ์ด้วยนะคะ โอ้ย หวานใช่นะ
แล้วอยากให้ดูช็อตนี้ช่วยกันมากนะคะ
ภาษาชาวบ้านหัวเมียช่วยกันจ้ากว่าจะได้เลขกว่าตุลักษณ์ตุเลเหลือเกินค่ะ
ได้เลขออกมาเขย่ามาเขย่าเขย่าเอ้าห้า สี่นี่ ห้า นะคะเลย ตอนนี้ผม ตัดสินใจ
พี่เจเลได้ห้าแล้วน้องใบตองได้สี่ค่ะ ความบังเอิญก็ อาจจะเลยดูปาก
กว่าจะได้เลขมา เหนื่อยนิดนึงนะคะ
ความบังเอิญก็คือเป็นเลขที่ตรงกับอายุของหลวงปู่ดูสิตแห่งวัดไผ่แขก
พอดีพอดีเลยคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อชาวบ้านก็บอกอุ้ยตรงเป๊ะเลย
ปิดท้ายนะคะพิธีมงคลกับกรรมกับการลงณดวงดี
และณเศรษฐีค่ะซึ่งหลังจากลงฝ่ามือแล้ว
เจรก็กล่าวว่าเอ้าอยู่พี่ก็เห็นเลขสี่หกแปด
ตรงไหนอะ ในงานเดียวกันเลขมงคลเพียบเลย
ตรงฝ่ามือเนี่ยค่ะเป็นเลขไทยอ่าเนี่ยค่ะตรงฝ่ามือนะ
อืมสี่หกแปดตามความเชื่อเป็นเลขมงคลที่เรารวบรวมมาให้ก่อนโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้นะคะ